ติดตามข่าวสารในข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะ
พูดถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
โดยธนาคารกรุงไทยในฐานะธนาคารพาณิชย์ของรัฐค่ะ
ก็ได้นำร่องสร้างองค์กรต้นแบบธนาคารคุณธรรม
ปลอดทุจริตโปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ
ภายใต้ความร่วมมือกับศูนย์คุณธรรมตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ

การคิดบวกทำเพื่อคนอื่นโดยไม่หวังผล

เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นของพนักงานธนาคารกรุงไทย
กิจกรรมภายใต้โครงการกรุงไทยคุณธรรม สู่ธนาคารคุณธรรมต้นแบบ
กรุงไทยคุณธรรมเกิดจากความมุ่งมั่นของธนาคาร
ในการสนับสนุนให้พนักงานตระหนักถึงการปฏิบัติงานด้วยความถูกต้อง
ยึดมั่นในความซื่อสัตว์สุจริต
โดยได้ลงนามความร่วมมือการขับเคลื่อนธนาคารคุณธรรมต้นแบบกับศูนย์คุณธรรม

เชิญวิทยากรที่นำคุณธรรมมาใช้ในการบริหารองค์กร
จนประสบความสำเร็จมาเป็นกรณีศึกษา
ตอนนี้เราก็มีการวางแผนว่าเราจะสร้างตัว
คล้ายๆตัวตัวผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำยังไงบ้างในหลายระดับนะครับ
คือในระดับแรกก็เป็นระดับของ

ในส่วนของผู้ระดับผู้ปฏิบัติการหรือว่าผู้บริหารระดับต้นเนี่ย
ก็จะได้มีการนำผู้นำนะครับจากหน่วยต่างๆที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ย
มาวางแผนกันว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในหน่วยย่อยได้ยังไง
พนักงานกรุงไทยต่างมุ่งมั่นที่จะเป็นฟันเฟืองขององค์กร

เพื่อสร้างผลที่ดีต่อการทำงานในองค์กร
รู้สึกยินดีนะครับที่เราจะเป็นส่วนเล็กนะครับ
ที่จะทำให้เป็นฟันเฟืองนะครับ

ให้นำไปสู่ ความถูกต้องนะครับ

ในเรื่องของคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมครับ
ทำให้ธนาคารเนี่ยสามารถเป็นต้นแบบได้นะครับ
ธนาคารเป็นมาตรฐานสากลนะครับ
เพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับ

แต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย

ต่อทั้งตนเองคนรอบข้างแล้วก็องค์กรนะคะ
เชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนไปได้

แต่เราเชื่อว่าตอนนี้คนกรุงไทยเป็นทั้งคนเก่ง
พอเป็นคนเก่งแล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วย

ที่มีคุณธรรมที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ

ในการดำเนินโครงการกรุงไทยคุณธรรม
เพื่อให้เกิดการยอมรับและความไว้วางใจ
ภายใต้การสนับสนุนของคณะกรรมการธนาคาร

ได้พูดคุยแล้วทัศนคติ
ของผู้ปฏิบัติงานเนี่ยดีมาก
แล้วเขายังเล่าให้ผมฟังว่าจริงเขาได้ทำไปในระดับหนึ่ง
แต่วันนี้เนี่ยที่ผมมาให้นโยบายแล้ว
ก็ได้ให้ความเป็นเพิ่มเติมว่าเราจะต้องทำให้เข้มข้นขึ้น
เพราะใน สองสาม ปีหน้าเนี่ยเราไม่ใช่เพียง
ต้องการให้ธนาคารกรุงไทยเป็นองค์กรคุณธรรมเท่านั้น
แต่เราจะเป็นต้นแบบให้กับคนอื่นด้วยนะครับ
หนึ่ง เพื่อให้พนักงานตระหนักถึงความสำคัญในการทำงาน
ภายใต้ความรับผิดชอบต่อสาธารณะ
เป็นธนาคารคุณธรรมต้นแบบที่มีการเติบโตอย่างยั่งยืน
ข่าวเทราะทีวี รายงาน